สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราค่ะ
งกรานปีนี้อากาศร้อนจัดเหมาะแก่การเล่นสาดน้ำนะคะ
อุณหภูมิจะเริ่มสูงตั้งแต่ช่วงสิบโมงเป็นต้นไปค่ะ
จากหย่อมความร้อนยังคงปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย
ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้ภาคเหนือและภาคกลางอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะคะ
อยู่ที่ สามสิบสองถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
อุณหภูมิที่สูงที่สุดของวันวันนี้ค่ะ
อยู่ที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส
เป็นพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลาง
ส่วนฝนวันนี้ค่อนข้างน้อยนะคะ
ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่ฝนอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
วันนี้คนกรุงเทพเดินทางค่อนข้างสะดวก
เพราะว่ารถน้อยแต่ว่าอุณหภูมิยังสูงอยู่เลยนะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
ช่วงนี้อย่าลืมทาครีมกันแดดบ่อยด้วยนะคะ
การสาดน้ำเล่นสงกรานวันนี้นะคะ
อย่าลืมใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมด้วยค่ะ